ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับนักศึกษาสาววัยสิบเก้าปีคนหนึ่งนะครับที่นครปฐม
เมื่อคืนนี้ตอนห้าทุ่มนะครับตำรวจสพเมืองนครปฐมได้รับแจ้งเหตุ
มีนักศึกษากระโดดลงมาจากอาคารชั้นแปดนะฮะของหอพักแห่งหนึ่งนะครับ
แล้วก็ลงมา ตกใส่รถยนต์ที่จอดอยู่ข้างล่างจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เมื่อตรวจสอบ ห้องพักนะครับแล้วก็จุดเกิดเหตุต่างแล้วเนี่ย
พบว่านักศึกษาสาวคนนี้เนี่ยถึงขั้นรมควันตัวเองอยู่ในห้องพักก่อนนะ
ก่อนจะกระโดดลงมาจากชั้นแปดของอาคารหอพัก ตกลงมาใส่รถยนต์เพื่อจะฆ่าตัวตาย
แต่ตอนนี้อาการสาหัสนะครับ ในห้องที่เกิดเหตุเนี่ยยังมีจดหมายที่เขียนเอาไว้สองฉบับด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงห้าทุ่มคืนที่ผ่านมานะฮะอ่า
ผู้ที่กระโดดลงมาตอนนี้เจ็บสาหัสนะครับก็สวมชุดนอนนะฮะ
อาการนี้ก็มีเลือดไหลออกทางปากจมูกแล้วก็ศีรษะ ขาซ้ายก็หักนะครับ
ตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์นครปฐมนะครับ
กระจกด้านหน้ากับด้านข้างก็แตก
ผู้บาดเจ็บเป็นนักศึกษาสาวอายุสิบเก้าปีนะฮะเป็นคนจังหวัดสมุทรปราการ
ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปีที่สองคณะอักษรศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ

จากการตรวจสอบสถานที่อย่างละเอียดแล้วก็ตรวจสอบที่ห้องพัก
หอพักแห่งนี้มีอยู่แปดชั้น
นักศึกษาสาวคนนี้อยู่ชั้นห้านะฮะ

เมื่อเปิดประตูเข้าไปพบว่าที่ลานพื้นที่ว่างที่ห้องเนี่ย
ตรงหน้าเตียงนอนมีถาดวางอยู่ที่พื้น
ถาดมีถ่านสีดำถูกเผามีกลิ่นเผาไหม้โชยไปทั่วบริเวณเลย
ในห้องเมื่อตรวจค้นอย่างละเอียดมีกระดาษเขียนด้วยลายมือของนักศึกษาสองฉบับ
ฉบับแรกวางอยู่บนโต๊ะทำงานภายในห้อง
เขียนใจความโดยสรุปเหมือนกับตัดเพาะ ที่อยู่ตามลำพังโดดเดี่ยวเดียวดาย
ไม่มีใครสนใจ ทำให้ผลการเรียนไม่ค่อยดีแล้วก็คิดมาก
ส่วนฉบับที่สองเขียนด้วยลายมือเช่นกันวางอยู่บนหัวเตียงนอน
บอกว่าหากใครพบศพขอให้มอบศพให้เป็นอาจารย์ใหญ่กับโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบบนชั้นแปด
เพราะว่าน้องกระโดดลงมาจากชั้นแปดแต่ห้องพักอยู่ชั้นห้า
จุดที่ผู้บาดเจ็บกระโดดลงมาเนี่ยพบว่าที่หน้าต่างของทางบันไดหนีไฟ
ซึ่งหน้าต่างทางออกบันไดหนีไฟเนี่ยสูงจากพื้นประมาณแปดสิบเซนติเมตร
สามารถปีนออกมาได้ถูกเปิดอ้าออกมีรองเท้าแตะของผู้บาดเจ็บวางอยู่หนึ่งคู่
เมื่อมองจากช่องหน้าต่างลงมาด้านล่างก็จะเห็นรถยนต์คันที่เขาตกลงมา
แล้วก็โดนรถยนต์เลยคาดว่าจุดนี้แหละที่ผู้บาดเจ็บกระโดดลงมา
ทางประตูหนีไฟที่เปิดอ้าอยู่มีกระดาษพับเสียบอยู่ด้วยนะครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้มีการ ประตูเนี่ยปิด เพราะว่าประตูเนี่ยเปิดออกได้ทางเดียว
จากการสอบถามผู้พักอาศัยที่อยู่ในหอพักส่วนใหญ่เป็นนักศึกษา
บอกว่าหอพักแห่งนี้แบ่งออกเป็นสองอาคารคือหอพักชายกับหอพักหญิง
หอพักที่เกิดเหตุเป็นหอพักหญิงล้วนมีการตรวจเข้าออกนะฮะอย่างเข้มงวด
ช่วงเกิดเหตุทุกคนเนี่ยก็เข้าห้องนอนกันหมดแล้วเลยไม่มีใครเห็นเหตุการณ์
ทุ่มแล้วค่ะมีคนที่บอกว่าได้ยินเสียงก็คือได้ยินเสียงดังตูมนะฮะ
แล้วก็มีเสียงไซเรนเหมือนกับไซเรนติดกันขโมยของรถยนต์ดังอะ
ก็เลยรีบออกมาดูกันแล้วก็พบว่ามีคนกระโดดลงไปนะฮะ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานจากจดหมายที่เขียนทิ้งเอาไว้นะครับว่า
ส่วนถาดที่ใส่ถ่านแล้วก็เผาแล้วคาดว่าผู้บาดเจ็บ
คงพยายามฆ่าตัวตายภายในห้องพักแล้ว
แต่ไม่สำเร็จก็เลยหันมากระโดดตึกแทนนะฮะ
ก็ขอให้อาการหายดีนะครับน้อง

ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังสาหัสอยู่